หลังจากที่ปรากฏออกมาแล้วหลายคนเข้าไปชื่นชมค่ะ
บอกว่าโอ้ดีจังเลยไม่เลือกงานไม่ยากจน
ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อย
ไม่คอยวาสนาคนแบบนี้เจริญเจริญเจริญ
แต่ปรากฏว่าฟังให้จบมันไม่ใช่แบบนั้นสิคะ
เพราะหลังจากที่ภาพนี้ปรากฏออกไปปรากฏว่าเสียรับเหมาก่อสร้างที่อุบลนะคะ
พอเห็นภาพนี้แล้วชื่นชมอยากช่วยเหลือใจกว้างใจบุญไง
อยากช่วยอยากช่วยทำไงก็เลยนี่แหละค่ะเอาภาพนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนปั่นจักรยานส่งอาหารแบบนี้
คุณรู้ตัวแล้วคุณติดต่อกลับมาที่ผมหน่อยผมอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คุณ
เอาไว้ใช้เป็นยานพาหนะส่งอาหารเออใช้เอาไปทำกินน่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์มันจะได้ออเยอะออเดอร์เยอะขึ้น
ใช่รวดเร็วมากขึ้นโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่เป็นประเด็นและคดีพลิกก็เพราะว่าจู่มีชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นผม
เป็นคนในภาพเป็นคนที่ปั่นจักรยานส่งอาหารเนี่ย
ติดต่อเข้ามาที่เสียรับเหมาก่อสร้างเลยค่ะเสียรับเหมาก่อสร้างรายนี้
ชื่อว่าคุณอมรชัยศรีตะคุด ส่งข้อความมาใน inbox มาใน inbox
อ้างบอกว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าตัวลบโพสต์เลยนะ
ไม่งั้นผมจะฟ้องดำเนินคดีโอ้โหคุณชาวเน็ตบอกว่า
ชื่นชมเนี่ยกลายเป็นด่าเลยนะเกิดอะไรขึ้น
เพราะผู้ชายคนนี้บอกว่าให้ลบภาพลบคลิป
อ้างบอกว่าไอ้การกระทำแบบนี้ของเสียอมรชัยเนี่ย
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไม่ชอบผมไม่โอเค
ผมไม่โอเคค่ะหากไม่ลบผมจะฟ้องดำเนินคดี
มีคนเขาแชร์กันในโลกออนไลน์ผมก็ไปแคปมาอีกทีหนึ่ง
เอามาอีกทีนึงแล้วก็มาโพสต์ตามหาคุณ
ผมตั้งใจจะช่วยอยากจะช่วยให้เงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์

แต่ปรากฏว่าเสียอมรชัยแกบอกว่าเอ๊ะไหนลองไปดูซิ
โปรไฟล์ของผู้ชายที่ส่งอินบล็อกมาหาแก
พอไปดูตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าโหมันไม่ใช่อะ
ปรากฏว่าโปรไฟล์ดีมากไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย

ปั่นจักรยานอาหารไปเที่ยวต่างประเทศ

ทำไมอะ ฐานะก็ดีไม่ได้ขาดแคลนต้องการอะไรแต่เอาล่ะ
เขาบอกว่าเสียอมรชัยบอกว่าถึงยังไงก็แล้ว
แต่ผมยินดีที่จะลบโพสต์ให้
แต่ก็อีกล่ะถ้าเกิดว่าน้องที่เป็นคนส่งข้อความมาในอินบล็อก
ต่อว่าเสียอมรชัยเป็นคนละคนกับน้องที่ปั่นจักรยานส่งอาหาร
ถ้าน้องต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อมานะ
ยินดีที่จะช่วยเหลือตามคำประกาศเดิม
ที่บอกว่าอยากจะช่วยฟังเสียงเสียอมรชัยหน่อยค่ะ
ถ้าน้องเขาเป็นคนจริงในภาพหรือเขาต้องการจริง
ผมก็ยินดีช่วยเหมือนที่พูดไปแล้ว
แต่ถ้าไม่ใช่น้องเขาหรือที่น้องเขาถ่ายรูปมาเรื่องการเล่นหรืออะไรก็
ก็แล้วไปนะก็คงไม่มีติดใจอะไรกัน
ก็คือคุยแชทกันเรียบร้อยแล้วก็จบไปแล้วแค่นั้นนะครับแต่
ทุกวันนี้มันก็มันก็เลยทำให้คนที่ตั้งใจทำความดีอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้
มันทำให้เขาต้องระวังตัวขึ้น
ไม่ค่อยมีคนกล้าทำความดีแล้วไม่ค่อยมีคนกล้าก็จะให้คนอื่นเขา
เพราะมันกลัวเป็นดาบสองคมเหมือนผมนี่หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเจอ
ครั้งแรกว่าผมก็ช่วยช่วยงานสังคมแล้วก็ช่วยสงเคราะห์
ทั้งโรงเรียนทั้งเด็กโรงเรียนที่ยากจนมาติดต่อกันหลายปีแล้ว
เออก็จริงนะเสียอมรชัยตั้งประเด็นได้ดี
คือคนดีที่อยากจะช่วยอยากจะเป็นผู้ให้เนี่ยเขาก็ระแวงไม่กล้าช่วยนะ
อย่างเสียอมรชัยเนี่ยกะจะช่วยเอาบุญแต่เกือบซวยได้คดีความมาเป็นของแถม
เสียอมรชัยจ๋า อย่าละความพยายามนี้
การทำความดีเนี่ยยังเป็นสิ่งที่สังคมต้องการอยู่นะคะ
อย่าหมดกำลังใจทำดีต่อไปเนี่ยนะคะ